คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
มีนักเรียนอาชีวะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านหลังเลิกเรียน
มีวัยรุ่นตามมาประกบนะคะ
พอมาประกบปุ๊บโอ้โหโดนทำร้ายโดนฟันโดนเอาเหล็กฟาด
จนเขาได้รับบาดเจ็บอะค่ะเนี่ยค่ะ
ผู้ก่อเหตุเราจะทำลูกศรสีแดงเอาไว้นะคะ

นี่คนเยอะแยะเลยนะ เขางงมากเขาไม่รู้เรื่องเลย
กำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านหลังเลิกเรียน

แล้วพอจับผู้ที่ก่อเหตุได้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูนะ

ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
ผู้เสียหายคือนายธนากรอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนปวชหนึ่งช่างก่อสร้างวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

เขาเปิดแผลให้ดูเขาถูกฟันเขาที่หน้าอกด้านขวา
แขนซ้ายก็มีรอยเขียวช้ำแขนบวมเลยนะคะ

ถูกฟันถูกตีอะค่ะโดนหลายอย่าง
นายธนากรบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปภาพ
ซ้ายมือเนี่ยนะคะประมาณสักห้าโมงเย็นห้าโมงกว่าเวลา

รถราเยอะแยะคนเยอะแยะเนี่ยดูแผลที่เขาโดน
ก็คือในซอยอุดมเดชสามตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปถึงจุดตรงนั้นเนี่ยคนเยอะครับ
รถก็เยอะการจราจรก็ชะลอตัวต้องขี่ช้า
วัยรุ่นแก๊งนี้ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสามคน
ประกบข้างรถถือมีดกับแท่งเหล็กมาทำร้ายเขาเลย
ทำร้ายเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยไปเลย
เขายืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้จริง
เขาแจ้งความนะคะสพมสมุทรปราการ
สุดท้ายตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้ค่ะ ครับ
จับได้ทั้งสามคนเลย และทั้งสามคนเป็นเยาวชนค่ะ
ยังอายุน้อยน้อยอยู่เลยและคำตอบจากสามคนนี้
ที่เป็นคนก่อเหตุเขาตอบว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม

เรื่องนี้จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เจอผมแล้วเขาก็จอดรถลงมาทำร้ายผมเลยครับ

เขามีอาวุธเหล็กแล้วก็อาวุธมีด

เขาอีกคนนึงเขาเขาเหล็กมาตีผม

แล้วที่เจอกันได้ถามเขาไหมว่าลงมาทำร้ายทำไม

แค่อยากไม่อยากให้คนอื่นมาโดนแบบผมอะครับ นี่ค่ะไม่ได้โกรธเคืองอะไรแต่ต้องแจ้งความต้องดำเนินคดีเพราะไม่อยากให้ไปก่อเหตุแบบนี้อีก อืม โอ้โหใจคอ แม่เกิดเขาเจ็บหนักกว่านี้หรือ